เรื่องราวของสโมสรปารีสแซงแมงนะครับก่อนอันนี้มีการแข่งขัน
ดูพัฒนาการของสโมสรนะครับดูความยิ่งใหญ่ของสโมสรที่เป็นเบอร์หนึ่ง
ฝรั่งเศสเป้าหมายของพวกเขานะครับไม่ได้ต้องการเพียงแค่ยอด
เป็นยอดทีมของฝรั่งเศสเท่านั้นแต่ต้องการเป็นยอดทีมของเวทียุโรป

ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส หนึ่งในลีกท็อป ไฟว์ ของยุโรป
ทีมที่เป็นที่เชิดหน้าชูตามากที่สุดของเมืองแดนน้ำหอม ก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมง
ยอดทีมมหาเศรษฐีจากเมืองหลวงทีมนี้
พวกเขาทุ่มเงินร่วม ห้าร้อย ล้านยูโร หรือกว่า สองหมื่น ล้านบาท
นำเข้านักเตะชื่อดังมากหน้าหลายตา
ปัจจุบันเขามีผู้เล่นอย่างสลาตัน อิบราฮิโมวิช
แบลสมาตุยดี้ จากโกซิลวา ดาวิดลุยส์ มาโกแวรัตติ

ภายหลังการเข้ามาของนาเซอร์แอลคาเลฟี่
เจ้าของสโมสรคนใหม่ชาวกาตาร์ตั้งแต่ปี
ผลงานที่ดีทั้งการคว้าแชมป์ลีกเอิงสามสมัยซ้อน
พวกเขาเป็นทีมฟุตบอลที่มีมูลค่าอันดับ สิบสอง ของโลกในปัจจุบัน
และเป้าหมายของพวกเขาคือการเป็นแฟรนไชส์ฟุตบอลอันดับหนึ่ง
หรือ สาม ปีหลังก่อตั้งสโมสร ในปี สองพันสิบสาม พวกเขาทุ่มงบประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร
หรือกว่า สามพัน ล้านบาท ในการต่อเติมและสร้างสนามใหม่ให้หรูหรา
และจุผู้ชมได้

แบ่งราคาตัวออกเป็น สิบห้า ระดับ
ทำให้โซนออฟฟิศของสโมสรต้องแยกย้ายไปอยู่ข้างนอก
เพื่อให้ทุกพื้นที่ในสนามสามารถสร้างเม็ดเงินและมูลค่าเพิ่มได้

ซึ่งรองรับแขกผู้มีเกียรติสุดไฮโซได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเลยทีเดียว
ฝั่งตรงข้ามของสนามมีช็อปขายของที่ระลึกขนาดใหญ่
มันอยู่ใต้สนามรักบี้ที่อยู่ติดกับพาร์คเดอแฟรงค์
ในแต่ละปีพวกเขาขายสินค้าได้มากกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนชิ้น
นับเฉพาะเสื้อแข่งขัน พวกเขาขายได้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตัว
เฟเดริก ลองเกอเป รองผู้จัดการทั่วไปของปารีสแซงต์แชร์กแมงกล่าวว่า
พวกเขาต้องการเป็นแบรนด์ฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกในอนาคต
เรามีทรัพย์สินและศักยภาพมากพอที่จะทำได้
ปี สองพันสิบเอ็ด แปแอสเชมีรายได้เข้าสโมสรจากผู้อุปถัมภ์เพียงระดับ สิบ ล้านยูโร
แต่ปีล่าสุดยอดพุ่งขึ้นมามากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านยูโร หรือ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท
ในแง่มุมของผลงานในสนามและการสร้างมูลค่าเม็ดเงินเพียงอย่างเดียว
ไม่ได้ทำให้พวกเขาเป็นสโมสรฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกได้
มันมีปัจจัยและองค์ประกอบมากมายมากกว่านั้น
ติดตามเรื่องราวของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กำลังมุ่งหน้าสู่ตลาดเอเชียกันต่อได้ในตอนต่อไป